เมืองกันหน่อยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะ
การประชุมของกรกตมีมตินะคะยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูล
ให้ยุบพักอนาคตใหม่กรณีที่นายธนทรหัวหน้าพัก
ให้พักยืมเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยนะคะ
วันนี้โอ้โหกรกตทำงานเร็วค่ะ
นำคำร้องที่ยกเมื่อวานนี้
ยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัยทันที
ส่วนพักอนาคตใหม่ออกมาตอบโต้
มีความเคลื่อนไหวทันทีเช่นเดียวกันก็คือ
คำพูดก็คือเป็นการเชิญชวนประชาชน
ให้ออกมาชุมนุมในวันพรุ่งนี้

คำพูดก็คือเชิญชวนให้
ผู้ที่สนับสนุนพักอนาคตใหม่
มาร่วมชุมนุมพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นค่ะ

เป็นเวลาที่ต้องส่งเสียงของประชาชนให้มีผู้อำนาจ
ให้มีผู้ที่มีอำนาจได้ยิน
การชุมนุมชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ

ฟังเสียงนายธนาธรค่ะ ถ้าท่านเห็นด้วยกับผม ว่าเวลานี้พวกเราประชาชนจะต้องลุกขึ้นสู้ จะต้องลุกขึ้นทวงคืนความชอบธรรมความยุติธรรมความเสมอภาคในสังคมกลับคืนมา

เมื่อเสียงที่พวกเราเลือกเข้าสภาไม่มีค่า
ได้เวลาประชาชนออกมาส่งเสียง

แล้วก็เชิญชวนผู้ชุมนุมมาเจอกันนะคะ

ส่วนนางสาวพันนิกาวานิส

พูดถึงเรื่องการชุมนุมพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ

ส่วนการเคลื่อนไหวของนายธนทรหลังจากนี้
จะนำมาสู่การวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
และพักเนี่ยจะถูกยุบเร็วขึ้นหรือเปล่า
มองว่ายิ่งเร็วมันก็ยิ่งชัด
ว่ามีการตั้งทงทางการเมืองไว้แล้ว

เตรียมจะหาพักสำรองไว้แล้วแหละ
เพราะอนาคตใหม่ไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้น
ที่จะไม่รู้ว่าตอนนี้พักอยู่ในสถานการณ์อย่างไรค่ะ
ขณะเดียวกันมีรายงานของเจ้าหน้าที่กรกตนะคะ
นำคำร้องพิจารณายุบพักอนาคตใหม่
กรณีกู้ยืมเงินจากนายธนทรหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
ต่อสารรัฐธรรมนูลแล้วช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องของการที่คุณธนทรเนี่ยนะคะ
วันพรุ่งนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปถามท่านนี้ค่ะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งก็ดูแลเรื่องของความมั่นคงด้วย
วันนี้นักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถาม
พอได้ยินชื่อธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเท่านั้นแหละค่ะ
รมบจอยเลยอารมณ์เสีย
คือคิ้วสองข้างมันชนกันอัตโนมัติเลยค่ะ
นักข่าวถามว่าเอ๊ะการชุมนุมของคุณธนทรในวันพรุ่งนี้เนี่ย
จะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือไม่อย่างไร
นายกถามกลับมาที่นักข่าวคนที่ถามท่านเนี่ยนะคะ
ถามว่าคุณกลัวหรือเปล่า

เตือนคนว่าอย่ามาอาจจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวก็ได้
แล้วก็มีการตั้งคำถามด้วยนะคะว่า
คือนายกตั้งคำถามกลับมาว่าไอ้ลักษณะการที่
เรียกคนออกไปชุมนุมเนี่ยมันสมควรไหม

ห่วงเวลาที่ประชาชนคนไทยจะเฉลิมฉลอง

แต่เนี่ยมาทำลายความสุขของประชาชน

การที่คุณธนทรนัดชุมนุมพรุ่งนี้เนี่ย

นายกบอกว่ายังไม่ได้มีการขออนุญาตชุมนุมตามกฎหมาย
ทีนี้นายกถามกลับมาน่าสนใจ
ถามว่ารู้จักคำว่ากฎหมายหรือไม่
ถ้ายังไม่ขอให้ไปขออนุญาตการชุมนุม
ซึ่งเป็นเรื่องของตำรวจที่จะพิจารณาว่า

หลังจากที่นายกตอบคำถามเสร็จสิ้นแล้ว
ยาวกว่านี้นะอันนี้ตัดมาให้ดูเฉพาะไฮไลท์
หลังจากที่ตอบคำถามเสร็จสิ้น
สายหน้าเลยค่ะองค์ลงเลยอารมณ์เสีย
สายหน้าแล้วก็เดินสะบัดบ๊อบไปเลยนะคะคุณผู้ชม
หงุดหงิดบ่นบอกว่าโอ้ถามแต่เรื่องเดิมๆนะคะ
ได้ยินชื่อนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม อ๋อ ใช่